เรื่องของสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลานบุกถึงบ้าน
แต่คราวนี้มันไม่ได้บุกบ้านมันบุกมานี่ค่ะ มันมาพาดลำตัวเลยคุณผู้ชม ไปกันเลยนะจ๊ะ

ไปที่นี่ค่ะที่หมู่ห้าตำบลสายไทยอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาแห่แหนกันมาที่บ้านดิน
นี่ไหมเป็นลักษณะเป็นบ้านดินอะบ้านธรรมชาติ อะไรอย่าง นี้นะคะ เออคือแบบก่อสร้างด้วยวัสดุธรรมชาติ เห็นละมากูเบิดเอาบ้านธรรมชาติซะด้วย
อยู่กลางถ้ำกลางธรรมชาติในบ้านอ่าวน้ำเหมา
เพราะมีคนแจ้งว่าพบงูจงอางขนาดใหญ่บุกเข้ามา
นี่ยังไงคะตัวบัลเริ่มบะเทิมเลยนะคะ ตัวยาวถึงสามเมตรอะ
เนี่ยค่ะเขามาในบ้านหลังนี้ไม่ได้มาแบบว่าช่วงเวลาธรรมดาธรรมดามาช่วงโพลเพลย์ด้วย
เจ้าของบ้านก็คือคุณพุทธิพงศ์ไร่ใหญ่เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าตัวเองเนี่ยกลับมาจากทำธุระข้างนอกก็เข้ามาถึงบ้าน
กะว่าจะไปนอนพักผ่อนให้สบายใจหน่อยครับพอมาถึงก็ขึ้นไปนอนชั้นสองของบ้าน
แล้วก็หลับไปไงคุณนะอากาศดีๆสบายๆแบบนี้ สักพักหนึ่งรู้สึก อึดอัด

หายใจไม่ค่อยออกหายใจติดขัดโควิดสิบเก้าหรือเปล่า

ตอนแรกก็คิดแบบนั้นแหละแต่พอแบบรู้ตัวลืมตาขึ้นมาปุ๊บโอ้ยเท่านั้นแหละคุณผู้ชม

แทบช็อก งูจงอางขนาดใหญ่กำลังเลื้อยอยู่บนหน้าอกตัวเอง
เป็นดิฉันช็อกไปแล้ว
คุณคุณลองจินตนาการถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไง
แล้วงานนี้พี่เขารู้สึกยังไงเขาทำยังไงไปฟังเสียงค่ะ
ขึ้นหน้าออกเลย เลย

มันเลิกต้อยออกก็ผมก็ลวดจากจันทร์ร่องลงมาเลย เดี๋ยว ผมก็รถจาก
ห้องมาเลย พี่เขาชาวใต้ขนาดแท้ โอ้ยเดี๋ยวผมขอดูหน้าพี่เขาอีกทีได้ไหม พี่เขาดูดูกลัว
ไหมคะดูหวาดกลัวไหมคะ ค่ะ ก่อนก่อนดูงูขอดูหน้าพี่ก่อน นี่คือหน้าของคนที่ตกใจเหรอเนี่ย เลื่อยขึ้นออกอะ
เลื่อยขึ้นออกไป เขาดูไม่ได้ไม่ได้กลัวเลยนะ ก็เขาก็ตื่นเต้นอยู่เขาก็ต้องควบคุมอารมณ์
พยายามตอบคำถามนักข่าวเราเห็นไหมคะก็ตอบ
แบบ นิดนึงมันเลื่อยขึ้นออกกัน เลื้อยขึ้นหน้าอก
ลืมตามันนั่น โอ้ยวิ่งพรดออกไปเลย ทำไง

ที่เขาบอกว่าแทบจะกระโดดออกจากชั้นสองอะ
ดีที่รอดไม่ได้รอดจากงูรอดจากตก
แต่นี่ไม่ใช่แบบเอาจริงไม่ใช่เรื่องตลกนะคุณ

แต่คุณพี่เขารู้สึกว่าเขาตกใจ
เอาจริงคือสีหน้าแววตาเขาอาจจะไม่ได้หวาดกลัว
แต่เขาเล่าแล้วเขาตกใจอะ

ใหญ่มากสามเมตรกว่าคุณแล้วตัวมันอ้วนอวบ
น่าจะกำลังแบบว่าโตเต็มที่
เออเนี่ยคุณผู้ชมเอาเป็นว่าอย่างนี้
อยากให้เพลงนี้เหมือนกันนะ

แต่ว่าท้ายที่สุดพี่กู้ภัยเขาก็มาช่วยได้
แล้วก็วัดความยาวกันที่เป็นที่เรียบร้อยเสร็จสับ
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปอยู่บ้านตัวเอง

ก็วัดความยาวให้สุดตั้งแต่หัวจะหลดหาง

ก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงของงูมันออกมาฟักไข่บ้างล่ะ

มันปลดนะลูกพูดออกไปเลย

อะไรที่มันพร้อมจะพลวดมันก็พลวดออกมาหมดแล้วฮะ

เอาตรวจตราให้ดีแล้วกันเนาะว่าอยู่บ้งอยู่บ้านอะไรยังไง